สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาในวันกีฬาสากลแหมพูดถึงเรื่องกีฬาเนี่ย
เราชอบกีฬาต่อยมวยมากเลยนะคะเพราะว่านักมวยหล่อเดียเอ้ย
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าการต่อยมวยเนี่ยมันเผาผลาญกิโลแคลอรี่
ได้เยอะมากจริงจริงเลยนะคะแต่ช่วงนี้คนที่ออกกำลังกาย
ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าอากาศร้อนจัดนะคะ
และแถมพายุฤดูร้อนจะเข้ามาอีกโอ้ยงงไปหมดแล้วนะคะ
ที่บอกว่าพายุจะดูฤดูร้อนจะเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวจากประเทศจีน
กลับมาอีกครั้งในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยค่ะมาเจอกับความร้อน
มาเจอกับความชื้นแม้ปะทะกันอย่างรุนแรงค่ะ
ทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าขนองแต่ถามว่าฝนเกิดขึ้นช่วงไหนนะคะ
ทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้ณวันนี้นะคะ
ฝนยังไม่มีเลยตลอดทั้งวันแต่ฝนมาเกิดช่วงบ่ายค่ะ
แถวภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งหมดเลยและเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ
แม้ว่าฝนจะตกแรงแต่คลื่นไม่ค่อยน่าห่วงเลยทั้งอ่าวไทยตรงนี้
และอันดามันตรงนี้คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะคะ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ร้อนจัดเลยแต่ถ้าพื้นที่ไหนมีฝนอุณหภูมิอาจจะลดลงประมาณห้าองศานะคะ
พีเอ็มสองจุดห้าฝนมาแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะ